กลับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายวิวัฒน์ชัยโหตระเวสยะ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดศรีสะเกษเขตเลือกตั้งที่สามพรรคเพื่อไทย
ก่อนที่จะอภิปรายต้องขอขอบคุณท่านอนุชานาคาสัยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ที่อยู่รับฟังแทนท่านนายกรัฐมนตรี ผมขออภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติ
ไม่ไว้วางใจ รัฐมนตรีเป็นรายบุคคลมาตรา
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยจะขออภิปรายเฉพาะท่าน
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ตลอดระยะเวลาร่วมแปดปี
ที่บริหารประเทศมาในฐานะนายกรัฐมนตรี
ผิดพลาดล้มเหลวไม่สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆ

ส่งผลให้เกิดความยากจนความเหลื่อมล้ำ
พร้อมทั้งก่อให้เกิดหนี้กับประเทศชาติและประชาชน
อย่างมากมายมหาศาลในวันนี้
หากย้อนหลังไปเมื่อแปดสิบปี
หากย้อนหลังไปเมื่อ แปดสิบ ปีที่ผ่านมา
ประเทศไทยมีหลายรัฐบาลที่เข้ามาบริหารประเทศ
มีหนี้สาธารณะเพียงห้าล้านล้านบาทเท่านั้นเอง

ชุดนี้ ได้ก่อหนี้สาธารณะให้กับประเทศสูงถึง สิบ ล้านล้านบาท แต่ใช้เวลาเพียง
แปด ปี ประชาชนมีหนี้ครัวเรือนสูงเฉลี่ย สองแสนห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า
บาท เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ขณะเดียวกัน รายได้เฉลี่ยของครัวเรือนเพิ่มขึ้นเพียง ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ประชาชนที่มีเงินฝากจากสถาบันการเงินต่ำกว่าหนึ่งแสนบาท มีแนวโน้มลดลง
เรื่อยๆเพราะรายได้น้อยกว่ารายจ่าย ประชาชนจึงต้องนำเงินออมออกมา
ใช้ ส่งผลให้เกิดความยากจนกับประชาชนคนไทยทั่วประเทศ แสดงถึงรัฐบาล
ของท่านบริหารผิดพลาดและล้มเหลวโดยสิ้นเชิง ท่านประธานที่เคารพครับ
ตลอดระยะเวลาที่รัฐบาลชุดนี้เข้ามาบริหารประเทศ ยังไม่สามารถแก้ไข
ปัญหาหนี้ ภาคครัวเรือนให้กับประชาชนคนไทยลดลงได้เลย
ซึ่ง ปัจจุบันนี้ประชาชนยังมีหนี้ภาคครัวเรือนที่เป็นปัญหา เรื่องการชำระหนี้ไม่ได้
มีทั้งหมดหกกลุ่ม หนึ่งกลุ่มหนี้นักเรียนหรือที่เรียกว่า หนี้กยศ.
สองกลุ่มหนี้สหกรณ์ออมทรัพย์ต่างๆทั่วประเทศ สามกลุ่มหนี้บัตรเครดิต หรือ
สี่กลุ่มหนี้สินเชื่อเช่ารถยนต์และจักรยานยนต์ ห้ากลุ่มหนี้นอกระบบ
หก กลุ่มหนี้ทั่วไป หนี้ครัวเรือนคือหนี้ ปัญหาเรื้อรังของเศรษฐกิจไทย ต้องเร่งแก้ไข
ผมจึงขอกล่าวหาท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าทีมเศรษฐกิจว่า
ไม่สามารถทำให้ ภาคหนี้ครัวเรือนของประชาชนลดน้อยลง
แต่กลับมีหนี้ภาคครัวเรือนสูงขึ้นเป็นประวัติศาสตร์
ท่านประธานที่เคารพครับ การเป็นนักการเมืองมันต้องมีความมุ่งมั่น
มีอุดมการณ์ เช่นอุดมการณ์ที่จะทำให้ประชาชนเลิกจน
และลดความเหลื่อมล้ำระหว่างคนจนกับคนรวย
ตอนที่พรรคไทยรักไทยของผมเป็นรัฐบาล รัฐบาลของผมก็ทำเต็มที่
ให้กับประชาชนเช่นนโยบายสามสิบบาทรักษาทุกโรค
กองทุนหมู่บ้านละล้าน ทั้งสองนโยบายนี้
ยังอยู่ในใจของพี่น้องประชาชนคนรากหญ้าจนถึงปัจจุบันนี้
เพราะเป็นนโยบายที่เปิดโอกาสให้ประชาชนคนจนเข้าถึง
และเกิดประโยชน์ต่อส่วนรวม ผมว่ารัฐบาลชุดนี้
ไม่มีความมุ่งมั่น และไม่มีอุดมการณ์
ผมไม่เคยได้ยินว่าใครในรัฐบาลชุดนี้พูดถึงคนจน
และจะช่วยแก้ปัญหาให้กับคนจนอย่างไร ท่านนายกรัฐมนตรีเอง
เคยบอกกับประชาชนว่าเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
นั่นหมายถึงการขจัดความยากจนให้หมดไป แต่รัฐบาลท่านก็ทำไม่ได้
เพราะฉะนั้นจึงไม่ต้องสงสัยว่าทำไมรัฐบาลชุดนี้
ไม่คิดนโยบายที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับคนจน เมื่อไม่กี่วันมาที่ผ่านมา
นายกรัฐมนตรีออกมาประกาศกลยุทธ์สามแกน คนทั้งประเทศเขานึกว่าจะมีอะไรใหม่ๆ
สามแกนของท่านคือ หนึ่งแกนโครงสร้างพื้นฐาน
สองแกนอุตสาหกรรม สามแกนธนาคาร
ความจริงแล้วแกนที่หนึ่งคือแกนโครงสร้างพื้นฐานก็คือเรื่องถนนไฟฟ้า ประปา
ส่วนเรื่องท่าเรือน้ำลึก เขาทำกันมาตั้งแต่สมัยจอมพลสฤษดิ์แล้ว
ท่านเพียงแต่เอามาปัดฝุ่นใหม่ เพิ่มแต่โครงการรถไฟความเร็วสูงเท่านั้น ทั้ง
ทั้งที่โครงการรถไฟความเร็วสูงนี้ รัฐบาลพรรค เพื่อไทยของผมเป็นคนคิด
และวางรากฐานไว้ก่อนแล้ว
แกนที่สองคือแกนอุตสาหกรรม เขาก็พัฒนาพื้นที่ชายฝั่งทะเลตะวันออก
มาตั้งแต่สมัยพลเอกเปรมแล้ว ท่านไม่ได้คิดอะไรเพิ่มเติมเลย
มีแต่ออกกฎหมายให้เขาได้ถือครองที่ดินได้เป็นพิเศษ
กับการเก็งกำไรซื้อที่ดินของนักลงทุนและนักการเมืองบางกลุ่ม
แต่การลงทุนอุตสาหกรรมจริงๆมันไม่มี
เพราะตลาดทุกวันนี้เขาพัฒนาไปสู่การผลิตในระบบดิจิทัล
หรือเป็น digital economy กันหมดแล้ว
อุตสาหกรรมหนัก ที่ใช้เครื่องจักรหนัก
ปล่อยของเสียและทำลายสิ่งแวดล้อม
ยิ่งพัฒนาก็ยิ่งแลกกับความเสียหายของสิ่งแวดล้อมของประเทศ
เหมือนกับที่ท่านกำลังคิดจะต่อสัญญาและขยายเวลา
ให้บางบริษัทขุดทองต่อนั่นแหละ
แกนที่สามคือแกนธนาคาร
ผมไม่เข้าใจว่าธนาคารจะช่วยแก้ปัญหาให้กับประเทศยังไง
เพราะหากธนาคารเขาให้กู้เขาก็ต้องดูหลักประกัน
ถ้าหลักประกันไม่คุ้มเขาก็ไม่ปล่อย
ถ้าเขาไม่ปล่อยสินเชื่อให้กิจการขนาดเล็ก
ตามที่ท่านคิด ท่านมีแผนสองอะไรรองรับไว้บ้าง
ท่านไม่ได้พูดเลยว่าท่านจะสนับสนุนสวัสดิการแรงงาน

ยิ่งในเวลานี้ ท่านนายกรัฐมนตรีก็ทราบดีว่า
ในเมืองและประชาชนในชนบท ได้รับผลกระทบจากวิกฤตเศรษฐกิจ
อย่างรุนแรงจากภัยโควิด สิบเก้า รัฐบาลยังซ้ำเติม
โดยวิธีการไม่ทำอะไร ปล่อยให้คนไทยรับชะตากรรมกันเอง
วันดีคืนดีก็เปิดกัญชาเสรี ตอนนี้ท่านทราบไหมครับว่า
จากที่เคยมีแค่ยาบ้า ตอนนี้มีทั้งใบกระท่อม และกัญชา
สามารถซื้อขายได้อย่างเสรี ห้องน้ำในห้องเรียนตอนพักเที่ยง
ควันกัญชาลอยคุ้งไปหมด ปัญหานี้มันเกิดขึ้นจากนโยบายของรัฐบาลยุคท่าน
จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประเทศอื่นเขารีบจัดสวัสดิการ
ฉุกเฉินเพื่อช่วยคนงาน
ให้แรงงานมีเงินซื้อสินค้า หากแรงงานเลี้ยงตัวไม่ได้
ครอบครัวก็อยู่ไม่ได้ โรงงานก็อยู่ไม่ได้
แต่รัฐบาลท่านกลับคิดให้โรงงานต้องอยู่ได้
โดยการสนับสนุนเงินทุน ช่วยโรงงานสารพัด
ส่วนแรงงานช่างมัน ตอนนี้แรงงานตกงานกันทั่วประเทศ
พากันกลับไปอยู่บ้านเกิด ก็ยิ่งไม่มีรายได้
ประชาชนในเมืองก็ลำบาก แท็กซี่ ไม่มีคนขึ้นรถ
หาบเล่แผงลอยไม่มีคนซื้อสินค้า
พวกเขาเหล่านี้ไม่ได้รับสิทธิ์สวัสดิการอะไรเป็นระบบ
ส่วนที่รัฐบาลให้ก็เล็กน้อยมาก เมื่อเทียบกับรายจ่ายการครองชีพในปัจจุบัน
รัฐบาลชุดนี้ไม่ได้ คิดบนพื้นฐานที่ว่าประชาชนคนจนต้องมาก่อน
ประชาชนในชนบทที่พึ่งพิงการเกษตร ต้องประสบกับปัญหาปุ๋ยราคาแพงลิบลิ่ว
ต้นทุนการผลิตท่วมราคาขาย ตลาดสินค้าส่งออกไม่ได้
ถูกเอาเปรียบจากพ่อค้าคนกลาง รัฐบาลชุดนี้เคยคิดไหมว่า
จะทำอะไรให้เขาบ้าง ท่านประธานที่เคารพครับ
ผมไม่เข้าใจว่าท่านนายกรัฐมนตรียังอยากจะเป็นนายกรัฐมนตรีอีกต่อไปทำไม
ตัวท่านไม่เข้าใจกระแสสังคมหรือว่า ประชาชนเขาคิดยังไงกับท่าน
ผมจะบอกกับท่านตรงๆเลยว่าประชาชนคนไทยทั้งประเทศเขาเบื่อท่านมากครับ
ตัวท่านเองยังอยู่ได้ยังไง ท่านไม่เคยรับรู้ ไม่เคยรับฟัง
เรื่องร้องทุกข์จากประชาชนคนจน ว่าเขาอยู่ยังไง เขากินยังไง เดือดร้อนกันแค่ไหน
วิธีการทำงานของท่าน ใช้แต่โฆษกออกมาตอบโต้
คนที่คิดต่างเพื่อลดทอนความเชื่อถือ โฆษกท่านพูดยังไงแสดงว่าท่านก็คิดอย่างนั้น
ท่านเป็นนายกรัฐมนตรี ที่มีแต่ความหวาดระแวง ขี้โมโห ใช้แต่อารมณ์
ไม่ได้มองว่าฝ่ายค้านมีเพื่อถ่วงดุลใช้อำนาจของรัฐบาลและตรวจสอบการบริหารงานของรัฐบาล
แต่ท่านมองฝ่ายค้านว่ามาจ้องแต่จะทำลายท่าน
ท่านจึงพยายามสร้างระบบการเมือง ให้มีแต่พวกท่าน
แต่ท่านไม่ได้ดูผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับสังคม
ท่านประธานที่เคารพครับ ทุกวันนี้ไม่มีใครรับผิดชอบต่อปัญหา
ที่เกิดขึ้นในบ้านเมือง นอกจาก เปิดกัญชาเสรีแล้ว
หลอกเอาเงินประชาชนทั่วทั้งประเทศ ขนาดเรื่องง่ายๆ
แค่แก๊งเงินกู้นอกระบบ ตอนนี้ระบาดทั่วทุกหนทุกแห่ง
ท่านก็ไม่คิดทำอะไรเลย ท่านจะบอกว่าเป็นเรื่องเล็กก็ไม่ถูก
เพราะเรื่องที่ประชาชนเดือดร้อนถือเป็นเรื่องใหญ่หมด
ผมขอกล่าวหาท่านนายกรัฐมนตรีว่า เรื่องใหญ่ๆในประเทศไทยในปัจจุบันนี้
ท่านก็ยังแก้ไขปัญหาไม่ได้เช่น ปัญหายาเสพติด อยู่ทุก ชุมชนอยู่ทุกหมู่บ้าน
แถมยังมามีใบกระท่อมมีกัญชาเสรีอีกต่างหาก
ราคาของก็แพง กระทรวงพาณิชย์ก็ไม่ได้กำกับดูแลควบคุม
ก็ถือว่าท่านนายกรัฐมนตรีนั้น ไม่ได้ดูแล
ราคาน้ำมันก็แพงนักวิชาการได้ออกมาบอกว่า
ราคากันน้ำมันนั้นสามารถลดได้ และภาษีก็เก็บเข้ารัฐได้เพิ่มเหมือนเหมือนเดิม
แต่ท่านก็บอกว่าแทรกแซงไม่ได้ ราคาผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำ
จะเห็นว่าข้าวก็ตกต่ำมันสำปะหลังก็ตกต่ำยางพาราก็ตกต่ำ
สินค้าต่างๆตกต่ำหมด แม้กระทั่งเหมืองทองอัครา
ก็เป็นปัญหาที่ท่านแก้ไม่ได้ สาเหตุที่มันเป็นเช่นนี้
เพราะมันเริ่มจากท่านนั่นแหละ ท่านเป็นคนปัดความรับผิดชอบ
ออกไปจากตัวเองทั้งหมด อ้างแค่ว่าสั่งแล้ว
เพราะท่านคิดและบริหารแบบทหาร แต่ท่านไม่รู้หรือว่าที่ท่านสั่งไป
มันไม่มีใครทำ ท่านเคยเห็นอะไรใหม่ๆ
ท่านเคยคิดอะไรใหม่ใหม่ได้ไหม
ท่านนายกรัฐมนตรีคิด และบริหารจัดการไม่เป็น
ผมมองไม่เห็นว่าประเทศชาติจะเดินไปยังไง
อนาคตประเทศอยู่ตรงไหน อะไรเป็นเป้าหมาย
เราจะลดความยากจนอย่างไร ความเหลื่อมล้ำได้อย่างไร
ประชาชนจะมีสิทธิเสรีภาพ
เพิ่มขึ้นได้อย่างไร
ทำยังไงน้องๆนักศึกษา จะได้กลับมาเรียนอย่างมีความสุข
และเป็นกำลังสำคัญของประเทศต่อไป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
ประเทศชาติต้องมีผู้นำ ที่มีความรู้สึกถึงความเดือดร้อนของประชาชน
และรีบแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชน
ทันกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
นั่นคือต้อง ให้นายกรัฐมนตรีมาจากการเลือกตั้งเท่านั้น

ขาของท่านมันลอยจากประชาชนมาตั้งแต่วันแรก
ที่ท่านเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว
ท่านไม่ชำนาญเรื่องการแก้ปัญหาให้กับประเทศชาติและประชาชน
ท่านควรเปิดโอกาสให้คนดี มีความรู้ มีความสามารถ
ได้เข้ามาแก้ปัญหาประเทศชาติและประชาชนดีกว่า
อย่าให้มันเลวร้ายไปกว่านี้เลย

ท่านนายกรัฐมนตรีได้หมดความเชื่อมั่น เชื่อถือ
และหมดเครดิตทางการเมือง ทั้งในประเทศและต่างประเทศแล้ว
เหลือเพียงแต่เสียงสนับสนุนในสภาแห่งนี้เท่านั้น
ท่านพลเอกประยุทธ์จันโอชาท่านเป็นผู้บัญชาการทหารบกได้
แต่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีและผู้นำประเทศไทยไม่ได้
ดังนั้นผมจึงไม่ขอไว้วางใจ ให้ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีอีกสิบคนให้บริหารประเทศต่อไป
คนหนึ่งพูด แล้วอีกคนฟังหรือเปล่า
ร่ายมายาวพอสำนึกได้หรือไม่
ทนทำเฉยมาแปดปีดีหรือไร
คนเขาไล่ใยจึงทนคนใจดำ